คุณแม่คะ วันไปโรงพยาบาลวันนั้นคุณแม่เห็นสามี
ก็ไปที่โรงพักเขาบอกว่าตอนนี้ก็แบบคนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลพาลูกไปด้วย
พอไปถึงก็แบบสายเต็มไปหมดเลยอะ
ทั้งออกซีเย็นทั้งแล้วก็จับผูกมือด้วยค่ะ
เพราะว่าเขาจะดิ้นเขาจะดิ้นแล้วก็จะปัดสายออกมั่งอะไรมั่งอย่างนี้
เสร็จแล้วเขาก็แบบเขาก็ไม่พูดแล้วเขาพูดไม่ได้เพราะเขาใส่ออกซิเจนค่ะ

ก็ดูได้จนถึงเย็นมั่งเขาก็ให้กลับบ้านแล้วก็กลับมาก็ไม่ได้พูดอะไรกัน
แล้วก็มารู้อีกทีแบบทางโรงพยาบาลเขาโทรมา
เขาบอกว่าเขาเสียแล้วแบบให้ไปที่โรงพยาบาลค่ะ
วินาทีนั้นก็มันตกใจมันไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
แล้วแม่คะแม่เป็นผู้หญิงซึ่งสูญเสียเสาหลักของครอบครัว

คุณแม่รู้สึกยังไงคิดอะไรอยู่
คิดว่าทำไมเขาจากไปเร็ว
แบบเราไม่ได้สั่งเสียไม่ได้พูดอะไรกันไว้เลย
แล้วก็ลูกก็ทิ้งไว้สองคนเนอะก็แบบ

แม่ก็คิดงานการอะไรแม่ก็ไม่มี

แล้วพอเขาเสียไปแบบมันมืดแปดด้านเลย
ไม่รู้จะไปตรงไหนจะเลี้ยงลูกแบบไหน

เนี่ยแบบมันตื้อไปหมดแล้วแม่คิดไม่ออกอะ
อนหลังจากพ่อเสียความลำบาก
ในหมู่มวลแม่เราพี่สาวเราตัวเรา

คือช่วงพ่อเสียแล้วหนูก็อยู่กับแม่เนอะ

ตอนพ่อเสียแม่ไปทำงานเป็นไอ้เนี่ยค่ะ
อยู่ในโรงแรมเขาทำความสะอาด

เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อเป็นคนหา

หนูว่าแบ่งกันกินเนี่ย

ปอนและที่เจ็บปวดที่สุดก็คือว่า

ตอนนั้นหนูตกใจก่อนว่า

จะจบแค่มสามใช่ไหมอะไรอย่างนี้

ทำไมเนอะได้เรียนแค่มสาม

ปอน ยังอยากเรียนอยู่ไหม
หนูอยากเรียนหนูไม่อยากอยู่แบบนี้
หนูอยากมีอนาคตที่ดีบ้างเหมือนคนอื่น

ทุกคนนะเนอะก็อยากมีอาชีพติดตัวอยู่แล้ว
ปอนมองอนาคตไว้ว่ายังไงมันมืดมนต์ไหม?
ถามว่ามืดมนไหมหนูว่าหนูว่าไม่นะ
เพราะว่าหนูคิดว่าหนูอายุแค่นี้
อนาคตหนูมันยังต้องไปได้อีกค่ะหนูเชื่ออย่างนั้น
แม่ก็มาสุขภาพไม่แข็งแรงอีก
หนูก็ต้องออกจากโรงเรียนหางานทำบ้าง
รับจ้างเขาทำความสะอาดล้างบ้าน
แล้วก็แบบบางทีมีงานนู่นมีงานนี่รีดผ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นโหลเขาให้เป็นตัวตัวห้าบาทเนอะหนูก็รีดให้เขา
เหมือนรับจ้างทั่วไปเหมือนเขาเรียกไปทำงาน
หนูก็ทำมีอะไรที่เป็นเงินหนูทำ
เพื่อให้ได้เงินมากินอยู่กับแม่

ความรู้เราก็ไม่ได้มากใช่ไหมงานอะ
เราก็ได้ประมาณร้อยสองร้อยแล้วแต่แบบ
งานว่าเขาจะให้ทำแบบไหนค่ะ

ที่บ้านก็คือมีปอนที่ทำงานพี่สาว

มีสามคนนะเนอะมีคนนี้

เขาต้องดูแลสามคน ใช่ มีลูกสามคน

ปอนต้องดูแลแม่ ใช่ค่ะ แต่พี่หนูก็ช่วยบ้างนะ
เวลามีอะไรอย่างนี้เราก็มากินอยู่ด้วยกัน

หนูกับแม่ไม่เคยบอกรักเลย
หนูจะเป็นแนวแบบแข็งอะ
หนูไม่อยากให้ใครเห็นว่าหนูอ่อนแอ
หรือแบบไม่อยากให้เขามองว่าหนูอ่อนแอ
หนูอยากแบบเข้มแข็งหนูเลยไม่ค่อยพูดกับแม่ตรงนั้น
เขาไม่เคยเห็นน้ำตาหนูนะหนูไม่เคยร้องไห้เขาไม่เห็น
บางทีแม่นอนหนูอะไรอย่างนี้
หนูเคยกราบเขาเขาไม่รู้นะ

กราบ กราบเขาอะเนาะไม่อยากให้เขาแบบ
คือหนูอายด้วยแหละหนูอายแม่ไง
ลูกทุกคนต้องเคยเป็นใช่ไหม
ปกติแม่จะเห็นปอนในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
คือเวอร์ชันที่แข็งแรงเวอร์ชันที่อยากปกป้องแม่
เวอร์ชันที่เป็นเด็กแข็ง
และวันนี้พี่ว่าปอนได้เปิดเผยตัวจริงแล้วจริงว่า
อนเป็นคนอ่อนโยนและรักแม่แค่ไหน

ปอนจะได้พูดความจริงว่าปอนรักแม่แค่ไหน

บางทีหนูอาจจะดูแบบแข็ง

หนูทำให้แม่สบายนะสักวันหนึ่งอะ มัน
รักแม่ไปไปหาแม่หน่อยนะครับ

กราบตรงนี้แหละ
ครั้งนี้แม่ได้เห็นกับตาว่าเขาทำแบบนี้

ก็ปลื้มใจกับลูกค่ะ
เขารักแม่อย่างนี้แม่ก็รักเขาเหมือนที่เขารักแม่นี่แหละค่ะ
แม่ก็จะพยายามเข้มแข็งและแข็งแกร่งให้อยู่สู้ชีวิตไปเรื่อยค่ะ

ถ้าเกิดคุณพ่อมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยอีกคนหนึ่ง

ก็บอกพ่อ วันนี้ถึงพ่อจะไม่ได้อยู่ดูหนูโต
ถึงแม้จะไม่มีพ่ออยู่คอยสารฝันให้หรือคอยส่งหนูเรียน
หนูจะหาเงินมาดูแลแม่หรืออะไรด้วยตัวหนูเองค่ะ
ถ้าวันนี้ถ้าคุณพ่อได้รับรู้นะครับก็คงจะดีใจนะ
ดีใจที่ให้ได้เห็นลูกสาวนะครับที่มีโอกาสได้เห็นจนโต
วันนี้เขาโตมาเป็นวัยรุ่นเป็นสาวเต็มตัวนะครับน้องปอน

รายการของเรามีเงินสูงสุดเลยหนึ่งล้านบาท
วันนี้ปอนมารายการของเรานะครับ
อยากได้เงินจากรายการของเราเอาไปสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
แสนบาทตรงนี้ ปอน จะเอาไปใช้อะไรบ้างคะ
คือหนูคิดอยู่ว่าหนูอยากเป็นพยาบาลแบบเรียนเป็นคอร์สของเขาอะค่ะ
ที่โรงเรียนสี่หมื่นสองซึ่งภายในแสนนึงเนี่ย

นี่คือคอร์สนี่คือสามารถเป็นพยาบาลได้เลย
เป็นผู้ช่วยก่อนนะคะแล้ว หนูคิดว่าถ้าหนูทำงานไปหนูก็ต้องมีเงินเก็บใช่ไหมเป็นผู้ช่วย พยาบาล
หนูก็อยากไต่เต้าขึ้น
คือก้อนนี้ไม่ได้เอาไปสุขสบายอะไรหรอก
คือเอาแค่ไปเป็นค่าเรียน เพื่อไปต่อยอด ต่อยอดให้กับ
คิดแค่นี้ไม่ได้อยากได้สักสี่ห้าแสนเหรอ?
มันเยอะไปอะหนูกลัวทำไม่ได้ขนาดนั้นไง

ปอนจ๊ะที่บ้านมีหนี้ไหมคะ
ที่บ้านนะคะเมื่อก่อนมีนะคะแต่ทำงานเนี่ยกับพี่ใช้หนี้เขาหมด

ถ้าสู้แล้วมาถึงเพลงแรกกันเลย
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
ความรู้จักใช่ไหมนิดนี้

แต่ไม่ได้รู้จักมากเท่าไหร่ค่ะ

หนูเหรอแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ห่างไกลเส้นชัยมากเลยอะ
ถ้าไม่มั่นใจแบบนี้เรามีตัวช่วยให้
มีตัวช่วยทั้งหมดหกแผ่นป้าย
ปอนเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันเลย

สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ
โอ๊ย

เราบอกว่าเราร้องได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์

สิบเปอร์เซ็นต์ของหนูหนูก็

ถ้าหนูร้องเพลงนี้ไม่ได้
ไม่ผ่านเนี่ยแล้วร้องผิดนะ

อยากลองวัดใจตัวเองดู
เผื่อเก็บสามตัวช่วยไว้ใช้

ถ้าผิดพลาดก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของเรา

ร้องให้ถูกต้องทุกคำจนกว่าดนตรีจะหยุด

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

แต่ก่อน

เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว
ชายคนนี้ไม่ดีอะไร เจอหน้ากันทีไร
หัวใจสั่นรัว โอ้ใจเอ๋ยใจ
ทำไมไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เพียงเขายิ้มยั่ว ก็เพลอตัว รักเขาแล้วสิ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ยายจึงรุ่มร้อนสิ้นแรง
หลีกลี่ ดังเหล็กแข็งโดนไฟ
นะสิไม่ทันเอาค้อนทุบตี
คุณป่าพูดถูกคุณป่าพูดถูกเป๊กกัง
แทนน้องเกินไป พวกเราไม่ใช่เป๊กคนเดียว
ชัดถ้อยชัดคำมากคมชัด

อันนี้ถือว่าไม่ใช่ผิดคำนะครับมาฟังคำตัดสินกันนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท น้องปอนนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ